ฟุตบอลทีมชาติไทยครับชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมอาเซียนคลับอย่างต่อเนื่อง
จะมาเล่นในเกมกับทางไต้หวันนะครับเพื่อเป็นเกมสั่งลาทีมชาตินะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวประกาศแขวนสตัสในการเล่นอาชีพไปแล้วนะครับก็เขาบอกว่า
ได้รับเกียรติจากทีมชาติก็ดีใจมากนะครับจัดแมชอำลาแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นเกียรติสุดในชีวิตและทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
จนถึงวันสุดท้ายนะครับของการลงเล่นในฐานะนักเตะนะครับอ่า
ก็ไม่คิดเสียดายกับการเลิกเล่นแล้วก็ที่ผ่านมาได้คิดคำนวณอย่างรอบครอบมาแล้วนะครับ
ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็จะเลิกเล่นไปเนี่ย
ก็คิดมาอย่างดีแหละครับว่าไม่มีใครบังคับ
มันมาจากตัวเขานะครับอย่างแท้จริงเลยทีมไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับ
ไต้หวัน สิบสี่ ธันวาคมครับเวลา สองทุ่มครึ่งที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมครับ
ส่วนโรงพยาบาลบางประกอบเก้าอินเตอร์เนชั่นแนลก็จัดงานแถลงข่าวยินดีกับการอ่า
คลอดบุตรสาวคนแรกนะครับของกัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับ
วิลาวันก็ได้น้องนะครับชื่อเด็กหญิงณประพัฒน์เกษาพันธ์
เล่นเนี่ยคือนิลานะครับ ก็เกิดวันที่ห้าธันวาคมนะครับ
เวลาเก้าโมงเก้านาทีน้ำหนักแรกคลอดก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ
ส่วนปลื้มจิตถิ่นขาวเพื่อนซีก็มีการโพสต์ต้อนรับน้องนิลานะครับ
หลานสาวสุดที่รักที่คอยดูแลประคบประงมตั้งแต่น้องลิลาอยู่ในท้องของคุณแม่นะครับ
ท่ามกลางความยินดีจากแฟนๆลูกยางสาวไทยแล้วก็เพื่อนๆในวงการวอลเลย์บอลครับ
ติดตามมากนะครับว่าจะมีโอกาสเดินรอยตามคุณแม่และคุณพ่อหรือเปล่านะครับ
ที่จะเป็นนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทยก็จะเป็นเจนใหม่นะครับ
หลังจากนี้ก็คงจะเป็นข่าวและน่าติดตามมากนะครับ
ว่าจะได้ เชื้อคุณแม่มาหรือเปล่าเป็นเชื้อไม่ทิ้งแถวหรือเปล่านะครับ